แล้วระยะทางก็เป็นปัจจัยสำคัญแต่คนส่งคนนี้ไม่หวั่น
เนี่ย มาถูกหรือเปล่าเนี่ย สั่งสับปะรดทำไมน้ำอะไรใส ลูกค้าเป็นไม่ไปอยู่กับผม
โอ้โห ฉันก็จะโพสต์เหมือนกัน
ลูกค้าอยู่ทุ่งนาอยาก

กูห่อข้าวมาเผื่อด้วยเผื่อนอนกันที่นี่

โอ้โหนี่เป็นแม่ค้าสายฮาด้วยนะ

โอ้โหเดินไปบ่นไปนี่ลุยนามาเลยลุยทุ่งมาเลยฮะ
เดินลัดเลาะลัดเลาะมาเห็นบอกอากาศก็ร้อนย่าก็คันด้วย

แม่ค้าก็ยังใจดีห่อข้าวมาด้วยบอก

คาดว่าน่าจะรู้จักกันแหละลูกค้ากับแม่ค้าคนนี้นะ
ก็เลยหยอกล้อกันเป็นเรื่องปกติใครอยากจะอุดหนุนแม่ค้า
ท่านนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับชาวเน็ตบอกแม่ค้าใจถึงมาก
ดูแล้วค่าส้มตำอาจจะห้าสิบแต่ค่าส่งสามร้อย ค่าส่งแพงหน่อย อืม